ไปเจอกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งนะฮะ
มีศพของผู้ชายถูกยัดอยู่ข้างใน
นี่ฮะ กระเป๋าเดินทางใบนี้ไปลอยติดอยู่กับหาดริมเกาะแก่งกลางแม่น้ำปิง
ในพื้นที่บ้านท่าไม้แดงใต้หมู่แปดตำบลลานดอกไม้อำเภอเมือง
จังหวัดกำแพงเพชรคือคนที่ไปเจอศพคนแรกเนี่ย
บอกว่าโอ้โห มันไม่ได้เจอแค่กระเป๋าคุณเขียนมาสอน
กลิ่นมันเหม็นเน่าออกมาแบบ ไม่ใช่ซากสัตว์อะเขาบอกมัน
กลิ่นมันแรงแบบยิ่งกว่าซากสัตว์เหมือนซากศพอะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับท้องที่ของสพเมืองกำแพงเพชร
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพบว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าเดินทางสภาพยังใหม่นะครับ
นุ่งกางเกงขาสั้นสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว ผมสั้นผิวขาวนะฮะอายุน่าจะประมาณสักสี่สิบปี
ถ้าดูจากความสูงเนี่ยแม้ว่าจะถูกยัดเอาไว้ลักษณะแบบนี้นะครับแต่ก็น่าจะสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ที่ข้อเท้าถูกรัดด้วยสายเคเบิ้ลพลาสติก แล้วก็ที่ที่แขนขวานะครับถูกเชือกสีแดงพันมัดติดอยู่กับลำตัว
ศีรษะมีบาดแผลชะกันด้วยคล้ายกับถูกของแข็งทุบ
สายเคเบิ้ลไทยรัดไว้แล้วก็เชือก รัดไว้
เสื้อผ้าก็ยังดูเอี่ยมสะอาดดีนะ
เสียชีวิตมาหลายวันแล้วว่า สภาพศพเริ่มยุ่ยบ้างแล้ว
แล้วก็มีสาหร่ายติด
โอ้โห คนเราต้องแค้นกันขนาดไหนถึงฆ่ายัดกระเป๋าเดินทางแล้วทิ้งน้ำแบบนี้ได้
นี่นะครับทุกผู้ชมครับจากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ
ทราบว่าเมื่อช่วงสิบสองนาฬิกาเมื่อวานนี้

ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนไม่ทราบสีขับมาจอดที่กลางสะพานนะครับ
ห่างจากจุดที่พบศพห้าร้อยเมตร
มีผู้ชายสองคนลงมาจากรถ
ลักษณะคล้ายกับยกสิ่งของลงจากรถ
แล้วก็โยนทิ้งลงแม่น้ำ
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงดังเนี่ยสองครั้งนะฮะ
แบบตู้มแล้วก็ตู้มลงไปนะฮะ
เพราะฉะนั้นคาดว่าต้องมีของที่มีน้ำหนักถูกทิ้งลงไปสองอย่าง
แต่วันนี้เจอกระเป๋าเดินทางใบเดียวข้างในมีศพ
วัยรุ่นชายอายุสิบหกปีพบศพคนแรกบอกว่า
เวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับไปตกปลาที่เกาะกลางน้ำที่แม่น้ำปิงในพื้นที่
ห่างจากริมฝั่งประมาณสามสิบเมตรนะฮะอยู่ในพื้นที่บ้านท่าไม้แดงใต้หมู่แปดตำบลลานดอกไม้อำเภอเมือง
แล้วก็ไปเห็นกระเป๋าเดินทางสีดำเกยติดอยู่ที่หาดทรายริมท้ายเกาะ
เป็นเกาะกลางแม่น้ำปิงก็พยายามเปิดดูอยู่เหมือนกัน ว่ามันจะเป็นอะไร
แต่ก็มีกลิ่นแบบเหม็นเน่าแรงออกมาแล้วก็ลักษณะเหมือนกับมีศพอยู่ในกระเป๋า
ก็เลยไปเรียกญาตินะให้มาช่วยกันดูนะฮะแล้วก็ใช้มีดขอเกี่ยวกับกระเป๋าเพื่อเปิดออกดู
พอเปิดออกดูโอ้โหตกใจเลยฮะเป็นศพมนุษย์ถูกยัดอยู่ในกระเป๋า
เห็น กระเป๋าสีดำผมไม่ผมสงสัยว่าคืออะไรผมเลยเดินเข้าไปดูครับ
แล้วก็เดินเข้าไปดูทีนี้ก็สงสัยผมเลยเอามือไปเปิดซิปดูครับ
แล้วมันมีลักษณะคล้ายคนแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นคนหรือเปล่า
ผมก็เลยไปตามลุงมาครับ
พอไปตามลุงมาลุงก็เอามีดนะครับไปเปิดดูแล้วส่วน

ให้แม่โทรไปหาผู้ใหญ่บ้านครับ
ติดอยู่ตามเกาะทรายครับ

รถลักษณะคล้ายรถตู้สีดำประตูรถด้านหลังแบบอัตโนมัติ
จำทะเบียนจำสีไม่ได้ ขับมาจอดที่กลางสะพานแถวนี้
ห่างจากจุดพบศพห้าร้อยเมตรเห็นผู้ชายสามคนลงมาจากรถ
ลักษณะคล้ายยกสิ่งของสองชิ้นแล้วก็ทิ้งลงแม่น้ำ
ทีแรกชาวบ้านคิดว่ามีคนมาระเบิดปลาในแม่น้ำค่ะอ่า
แต่วันนี้กลับมาเจอก็คือเป็นกระเป๋าถูกทิ้งไว้แล้วก็มีศพยัดอยู่ข้างใน
พอเจอศพแล้วนะคะก็ได้ไปสอบถามชาวบ้านว่า
พอมีใครเห็นไหมก็ได้แต่มีอีกมาประเด็นนึงก็คือว่า
อืมน่าจะเป็น รถตู้สีดำที่หลังคาอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ
ข้างหลังนะคะเปิดสไลด์ลงคนมีผู้ชายลงมาสามคน
พอตู้มแรกแกวิ่งออกมาดู เอ่อ ประตูอะค่ะประตูหลังนั้นนะคะ
ก็เลื่อนปิดเพราะมีรถพ่วงมานะคะพอรถพ่วงผ่านไป อ่า
ฝาท้ายก็เปิดใหม่แล้วสองคนที่ยืนอยู่อะค่ะ
โดยมีอีกคนนึงยืนอยู่ข้างรถ เหมือนดูต้นทาง
แต่สองคนน่ะจับกระเป๋าโยนอันเนี้ยตุ้มแรกน่ะ
ไม่เห็นคาตาแต่ได้ยินเสียงแน่นอน
แต่ตุ้มสองเนี่ยคือแกเห็นว่าลงไปค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำบอกเล่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจต้องไปไล่ต่อ
ใช่เพราะว่าข้อมูลจากชาวบ้านเนี่ย
เรื่องลักษณะรถหรือว่าบุคคลที่ลงมาโยนของลงแม่น้ำ
อันนี้ยังไม่ค่อยตรงกัน ใช่ค่ะแต่ได้ยินเสียงตู้มสองตู้มไง
ใช่โยนลงไปสองครั้ง แต่ตอนนี้เจอกระเป๋าใบเดียว
ที่มีศพยัดอยู่อ่าวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ชุดกู้ภัยกำแพงเพชรสว่างธรรมสถานอ่าก็
พร้อมกับชุดประดาน้ำนะครับก็กำลังค้นหากันอยู่
เพราะคาดว่าจะต้องมีกระเป๋าหรือว่ามีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะ
ตามที่ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงสองครั้ง
โยนลงไปสองครั้งนะครับตอนนี้เพิ่งหาเจอกระเป๋าใบเดียวนะครับ
ยังไม่เจออีกใบหนึ่งตำรวจก็กำลังหาเบาะแสคนร้ายอยู่นะครับ
ตอนนี้ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางอยู่ทั้งจุดที่คิดว่าคนร้ายขับรถมุ่งหน้ามา
แล้วมาจอดที่กลางสะพานตรงนี้กับจุดที่จะขับรถต่อไปนะครับ
ซึ่งจุดนี้มันมาได้จากหลายจังหวัดมาจากทางตากก็ได้
สุโขทัยก็ได้มาจากทางตัวเมืองกำแพงเพชรก็ได้
แต่เบื้องต้นที่ได้ข้อมูลมานะครับรถต้องสงสัยเนี่ยเป็นรถสีดำ
มุ่งหน้ามาจากตัวเมืองกำแพงเพชรนี่กำลังไล่แกะรอยอยู่นะครับ
ส่วนศพที่เจอส่งไปชนะสูตรที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยจังหวัดพิศนุโลกแล้วนะฮะ ค่ะ
ก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าศพที่พบคือใครนะคะแล้วก็ขยายผลเพิ่มเติม